สดีคุณชนะนะคะสวัสดีครับคุณชิสาครับ
กัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับเราสองคนสดๆตรงนี้เลยนะครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดของใครหลายคน
ใหญ่หลายคนหยุดอยู่บ้านแล้วก็คงวางแผนเย็นนี้จะไปเวียนเทียนกัน
ครับส่วนพวกเราเนี่ยไม่หยุดอยู่แล้ว

วันหยุดก็เท่ากับวันทำงาน
เฮ้ยแต่ว่าเรามาทำเนี่ยเพราะเราใจรัก
เราไม่ต้องหวังพึ่งค่าตอบแทนใด

มีผู้ชายเสพยาจนหลอน
พร้อมกับถือมีดพระทำร้ายญาติ
งานนี้ตำรวจต้องกระจายกำลังวิ่งไล่ล่ากลางสวนยาง
หนุ่มขับกระบะหัวร้อนบีบแตร่ไล่แล้วขับปาด
พร้อมชักปืนขู่รถคันหน้าเหตุเพราะขับช้า

นี่ครับเป็นการนัดเจอกันโดยไม่ได้
นัดหมายมอไซค์กับมอไซค์สุดท้ายเจ็บคู่
เอาล่ะทุกเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเลยแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปพักอย่างนี้เหรอคะ
อย่างนี้บอกให้ฟังแล้วกันเราก็เคยคิดจะพัก
แต่เราพอคิดจะพักแล้วเราก็นึกถึงหนี้สินที่เราก่อเอาไว้
แล้วเราก็พร้อมแล้วล่ะที่จะมาทำงาน
มันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้ทำงานได้ทุกวัน
เป็นแรงบันดาลใจเป็นเชื้อไฟชิ้นดี
ที่ทำให้เรานั้นฮึดสู้แล้วก็สู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง

ถูกต้องฮะแต่เรื่องนี้เอามาให้ดูกันเป็นข่าวต่อเนื่อง
วันก่อนให้ดูกันแล้วนะครับกับขโมยที่จะมาขโมยบิ๊กไบท์
แล้วเจอกับเจ้าของหอพักใจเด็ดควักปืนออกมาไล่ยิง
เอ้าวันนี้มีความคืบหน้าเรื่องคดีนี้ครับ
โอ ไล่ ล่ากันอย่างกันในหนังเลยอะ โอ้ยคุ้ ณ ชนะ

คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นั่นคือวินาทีที่สายตรวจสภ.นาดีนะครับ

คาดว่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายแล้วก็มีอาวุธปืน
คือรถคันดังกล่าวเนี่ยหลบหนีครับ
แล้วใช้ความเร็วสูงหลบหนีแบบไม่คิดชีวิต
ตำรวจครับต้องยิงยางรถยนต์เพื่อป้องกันการหลบหนี

ว่าบดขยี้ยางแม็กพังหมดแล้วมั้ง

ขับผ่านตัวเทศบาลตำบลกบิน
เรียกได้ว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาก็แตกตื่นหมดแล้วครับ

ก็สามารถแซงปาดหน้ารถของคนร้ายให้มันตกลง

เรียกว่าสุดท้ายก็จนมุมตำรวจล่ะค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจสามารถจับคนร้ายทั้งหมดสี่คนนะคะ
เป็นผู้ชายสามคนและผู้หญิงอีกหนึ่งคน
กว่าจะจับได้เนี่ยก็วิ่งไล่ล่ากันในป่าแบบนี้ค่ะ

คนแรกคือนายสิริศักดิ์ตวนสูงเนินอายุยี่สิบเก้าปี
คนที่สองนายสุภาชัยใจประเสริฐ
คนที่สามนายกรกฎสุขตะกัวอายุสามสิบปี
และอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงนางสุวรรณาค่ะ
เอาไปดูก่อนในรถมีอะไรบ้างนะครับ

อุปกรณ์งัดแงะเครื่องมือในการโจรกรรมรถจักรยานยนต์
น้ำมันเบนซินบรรจุขวดน้ำจำนวนหนึ่ง

เขามีวิกผมด้วยนะ เอาไว้ปลอมตัว วิกผมก็เอามา
เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งมวลตำรวจรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ก็คือเรื่องราวเนี่ยสืบเนื่องมาจากที่เราเล่ากันไปเมื่อวานว่า
มีแก๊งโจรกลุ่มนี้ไปที่หอพักในยามค่ำคืน
แล้วไปเหม็นด้อมมองจะไปขโมยบิ๊กไบท์
เนี่ยพอเจ้าของหอเขาเห็นปุ๊บเนี่ยนะ

เจ้าของหอเขาก็สู้นะคุณยิงปืนครัวค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็หนีไปแบบนี้นะ
คือเจ้าของหอเขาแจ้งไปทางตำรวจตำรวจเขาก็ตั้งด่านสกัด
รถต้องสงสัยเขาเห็นทะบงทะเบียนอะไรชัดเจน

ในการจับกลุ่มนะฮะยังไงต่อครับคุณชิสา
ก็ทั้งหมดสารภาพแล้วค่ะว่าทำจริงนะคะ

จะนำตัวทั้งหมดมาสอบสวนที่สพกบินบุรีอีกครั้งหนึ่ง

มาก่อเหตุก่อนหน้านี้ที่ไหนยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม
บะหัวร้อนหนุ่มคนนี้ขับรถในเส้นทางที่อาจจะมีการจราจรติดขัดก็เลยบีบแตรบีบแตร่ใส่รถคันหน้า
เพราะเขาขับช้าแล้วเขาก็มีเด็กอยู่ในรถไง
ปรากฏว่าไม่ทันใจขับแซงปาดไปอีก
ผู้หญิงคนที่เขาขับตามรู้สึกไม่ไหวแล้ว
พอรถมันติดลงมาลงมาเคาะกระจกจะคุยด้วย
ปรากฏว่ากระบะคันนี้ชักปืนขึ้นมาคู
เลยค่ะ

กี้เนี้ย เปิดดิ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

อันนี้

ไม่รู้จอด
ว่าจะลง จอดคุยอะ

คุยเลยจอดจอด พี่เด็กอยู่ในรถอะ

คุณพี่ผู้หญิงคนนี้คงจะโมโหสุดแล้วนะ
เนี่ยฮะเรียกว่าลงมาแล้วก็ต่อว่าคนขับรถกระบะคันนี้
แต่อย่างนี้ครับคนในรถเขามีปืนอยู่ด้วย

ฉุนเฉียวเขาโมโหขึ้นมาแล้วลั่นไกลขึ้นมาอันนี้ไม่อยากจะคิดเลยคุณผู้ชม
คลิปนี้นะครับผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณพัฒนิต
นำมาโพสต์เอาไว้เป็นเรื่องราวเอาแบบคร่าวๆก่อนแล้วกัน
ในวันเกิดเหตุนะฮะตัวผู้หญิงเนี่ยเขาขับรถไปรับลูกที่โรงเรียน

ก็บอกว่าตอนนั้นน่ะโอ้โหการจราจรมันก็รถเยอะเนอะ
การจราจรมันค่อนข้างจะติดขัดใครก็รู้แถวนั้นมันก็รถเยอะอยู่เหมือนกัน

ใช่แล้วกระบะคู่กรณีก็บีบแต่ไล่รถเธอ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เร่งเครื่องขับแซงเธอขึ้นมาปาดหน้ารถเธอด้วย
จนเธอน่ะต้องเหยียบเบรกกระทันหัน
เหยียบเบรกกระทันหันเป็นไงคนที่นั่งข้าง หัว ทิ่มเลย ครับอันนี้เป็น อื่น

เธอก็เลยตามไปบีบแต่เรียกให้กระบาดจอดลงมาเคลียร์หน่อยสิ
ทำลูกเธอเจ็บเธอว่าอย่างนั้นนะ
แต่ปรากฏว่าพอจะเคลียร์กันโอ้โหเนี่ยฮะคนในรถกระบะคันนั้นชักปืนออกมา
โอ้โหคือนอกจากจะไม่ขอโทษแล้วยังชักปืนขึ้นมาขู่อีก
แถมไม่ยอมรับว่าขับรถปาดนะโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วมันก็ทนไม่ได้จริงอะค่ะ

เราได้ยินคำพูดคำพูดหนึ่ง คนขับรถกระบะเขาพูดออกมาว่าแล้วเป็นอะไรไหม ค่ะ
นั่นไงแล้วเป็นอะไรไหมคือถ้าตีความในเรื่องของความกวนเนี่ยมันก็ตีความได้
แต่ถ้าเกิดเขาพูดน้ำเสียงสุภาพมันก็อีกความหมายหนึ่งนะ
แต่ตอนนี้รถกระบะคันนี้ไม่สนใจคือขับหนีไปเลยอะค่ะ
เธอก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์ถือว่าเตือนภัยแล้วกันว่าบนท้องถนนเนี่ยอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่เราก็อยากจะให้โอกาสฝั่งรถกระบะนะคุณชนะ
ถ้าหากอยากจะชี้แจงอยากจะบอกว่าวันนั้นที่ต้องบีบแตร่ไล่เพราะเหตุผลอะไรเนี่ยก็ได้นะ
เพราะเราก็ไม่รู้เหตุผลของคุณเพราะเรามีข้อมูลฝ่ายเดียวแต่ว่ามาเล่าให้ฟัง

อันนี้คือผิดกฎหมายแน่ถ้าไม่มีใบอนุยงอนุญาตนะ

อาวุธปืนไปในทางสาธารณะอันไม่มีเหตุอันควร
เอออาจจะเสี่ยงอันตรายนะค่ะ
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดพัทธลุงฮะมีผู้ชายคนหนึ่งวัยสามสิบห้าปี
เสพยาจนหลอนจะทำร้ายญาติของตัวเอง
ตำรวจครับต้องระดมกำลังกันกว่ายี่สิบนายเพื่อไล่จับให้ได้ครับ
และไอ้นั่นเที่ยวเหรอ
ดี
นอนลงนอนลงนอนลง
ไปทำแผลไปทำแผล
แผนไปทำแผนกันไป ไปทำแผนไป เออมามาแก่ๆมา

นี่ยังไม่ได้นับรวมกู้ภัยนะ

พัทธลุงฮะเขาต้องมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนไง
ก็เดือดร้อนนะครับไปตามหาผู้ชายคนหนึ่ง
ชาวบ้านเขาบอกว่าไปเสพยาแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ถือมีดพระไล่ทำร้ายญาติตัวเองรวมไปถึงเพื่อนบ้าน

ก็วิ่งวุ่นกันแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
แล้วยังไงสุดท้ายก็ไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำของบ้านเลขที่
ทับสามหมู่แปดบ้านหัวยางตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง

เจ้าหน้าที่ต้องควบคุมตัวเลยนะนี่นี่ตอนตอนที่เข้าไปนะ
พื้นที่มันแคบมากคนก็เยอะ
นี่ถ้าพี่แกไม่ได้ใส่ชุดตำรวจมาแล้วก็เห็นแต่ไอ้เหล็กอย่างนี้

อนะอุปกรณ์พร้อมขนาดนี้แต่ว่าเขาไปหลบอยู่ในห้องน้ำไง

ก็คือนายธเนธหรือว่า เซลล์นพฤษอายุสามสิบห้าปี
มีบาดแผลแตกที่บริเวณศีรษะและยังคงอยู่ในอาการเอะอะโวยวาย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนล่ะครับ
ตรวจสอบภายในร่างกายนายธเนธเนี่ยก็พบมีดพระถุงกัญชา
และอุปกรณ์เสพยานะเรียกว่าของกลางคามือคาตัว
ไอ้ที่แดงเนี่ยไม่ใช่น้ำแดงนะ
เลือดนะคะเลือดครับเออคือญาติของผู้ชายคนนี้เขาบอกว่านายธเนธเนี่ยมีอาการหลอน
เพราะเสพยาเสพติดเกินขนาดจนขนาดว่าคุ้มคลั่ง
พอญาติญาติเขาไปช่วยนายธเนธเขาก็ล้มไงคะหัวฟาดพื้น
ผู้ชมก็เลยเห็นว่าเป็นเลือดแตกเออเลือดหัวแตกเลือดออกเนี่ยนะจากนั้นเขาก็วิ่งไปคว้ามีดพระแล้วก็ไปหลบซ่อนอยู่ภายในห้องน้ำบ้านญาติใกล้เคียงจนกระทั่งตำรวจมาจับได้เนี่ยแหละค่ะ ครับอ่าหลังจากนี้นะครับทางครอบครัว
ก็ได้ติดต่อไปยังสถานที่บำบัดยาเสพติดนะครับ
เพื่อส่งตัวนายธเนธเข้ารับการรักษา
ต่อไปถ้าไปงวดนี้แล้วก็ขอให้
กลับไปใช้อีกยาเสพติดนะครับ
เรื่องนี้เรื่องของวัยรุ่นนักรงนักเรียนกันหน่อยนะฮะ
เป็นเรื่องของนักเรียนช่างของสมุทรปราการ
ในจังหวะที่กำลังขับขี่รถจะกลับบ้าน

ดักรออยู่โอ้โหโดนรุมทำร้ายเลย
ว่าเละเทะเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมนี่เป็นเพียงแค่ช่วงที่เกิดเหตุนะ
ตามคลิปเลยครับจะเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะ

ซอยอุดมเดชสามตำบลบางเมืองใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

ไม่ทันได้ไต่ ถามหรือว่า

ไม่ได้คุยอะใส่เลย

น้องธนากรอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนชั้นปวชหนึ่งช่างก่อสร้าง
ของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการนะครับ
เขาบอกว่าอาการหนักอยู่นะ
ฟันเข้าที่บริเวณหน้าอกขวา
แขนซ้ายถูกตีด้วยท่อนเหล็ก
มีรอยบวมเขียวช้ำหักหรือเปล่า

อะงั้นไปดูรายละเอียดนะ
ธนากรบอกว่าตอนที่เขากำลังขี่รถกลับจากเรียน

ช่วงนั้นรถในซอยค่อนข้างแน่นไง
ก็เลยทำให้การจราจรชะลอตัว

ขี่รถซ้อนท้ายกันมาสามคนมาประกบข้างเลยคุณชนะ
แล้วก็ลงมาไล่แทงไล่ตีด้วยท่อนเหล็ก
แบบไม่ต้องพูดต้องจาไม่ต้องถามอะไรกันเลย

แล้วพอตีเสร็จเขาก็ขับรถหนีกันไปไง
น้องเขาบอกไม่เห็นจะเคยรู้จักกันมาก่อน

อ้าวก็ต้อง รีบไปแจ้งความเอา ไว้นะคุณ ชิสาเนาะตรงโลตัสครับน่าจะซอย อุดมเดชสุดท้าย
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองสมุทรปราการครับ
โอ้โหเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุทั้งสามคนเนี่ย

แล้วเขาบอกว่าสามคนที่มาก่อเหตุที่เป็นเยาวชนเนี่ย

เบื้องต้นก็รับว่าทำจริงนะ
แล้วก็เป็นการทำร้ายผิดตัวผิดคน

ไม่ไม่ยอมความอย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องคดีตอนนี้ทางให้ตำรวจเนี่ย
เรียกทั้งสองฝ่ายเขาให้ปากคำเพิ่มเติมนะ

เลือดร้อนอย่างเดียวไม่พอตีผิดคนอีกต่างหาก

สารคนที่โดนลูกหลงคนที่ไม่รู้อิโนอิเน่

ยังไงก็ระวังแล้วกัน

มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่วงการฟ้าฝน
วงการพยากรอากาศจะต้องตกตะลึง

ก็ไม่เคยรู้นะว่ามีคนที่มีความสามารถแบบนี้

คือผู้ชายคนนึงคุณผู้ชมเขาท้าหมอปลาบอกว่า
ตัวเขาสามารถเสกอากาศ
เสกแดดให้เปลี่ยนเป็นฝนได้

พี่น้องเกษตรกรจะได้ไม่ต้องเจอกับภาวะ

งั้นก็ไปดูเหตุการณ์นี้ว่าเขายืนยันว่าเขาทำได้ค่ะ
ข้าพเจ้ามีความสามารถพิเศษสามารถเปลี่ยนแปลงอากาศให้เกิดฝนได้นะครับ
ก็ข้าพเจ้าพิสูจน์ตัวเองมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบปี
จึงกราบเรียนเชิญให้ สื่อมวลชนทุกท่านทุกช่องมาร่วมกันพิสูจน์นะครับ
ในการพิสูจน์ครั้งนี้ สามารถที่จะนำตัวข้าพเจ้าไปช่วยเหลือ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่แห้งแล้งและพื้นที่ที่ขาดน้ำได้นะครับ
นี่เป็นคำยืนยันของพี่เขาจากเจ้าตัวตัวจริงเสียงจริงเลยนะ
ข้าพเจ้านั้นสามารถเรียกฟ้าเรียกฝนได้
เรียกปลามาร่วมชุมนุมกันได้

เอาแค่ว่าทำให้เกิดฝนตกได้
แล้วพี่เขาเป็นใครแนะนำกันตรงนี้เลย
ชื่อคุณสมบัติจินกรอายุสี่สิบสองปี
จริงแล้วเขามีอาชีพเป็นคนขับรถแท็กซี่นะ
อาศัยอยู่ที่อำเภอเมืองปฐุมธานี
เขาส่งข้อความแชทไปบอกหมอปลาเลยว่า
อยากจะให้หมอปลาและไทยรัฐทีวีไปพิสูจน์หน่อย
เพราะว่าเขาเนี่ยค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษแบบนี้มานานนับสิบปี
อ่านตามนี้เลยนะเขาอินบล็อกมาเลยนะ
สวัสดีครับหมอปลาผมมีความสามารถพิเศษ

หมอปลาสนใจมาพิสูจน์เพื่อที่จะได้นำผมไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนติดต่อได้เลยนะครับ
ใช่แล้วคุณผู้ชมทีนี้เขาเล่าอะไร
ละเอียดด้วยนะบอกว่าตอนนั้นที่รู้ว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษคือว่า
มีอยู่วันหนึ่งพี่เขาตกงานนั่งอยู่ข้างถนนในจังหวะฝนตกหนัก
ด้วยความที่เขาตกงานอยู่เลยเหมือนกับคงเครียดนะคะจนร่างกายเกิดความร้อนขึ้นมา
แล้วจู่นะจากฝนที่ตกลงมาหนักฝนก็หยุดตกทันที
ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็สังเกตตัวเองมาเรื่อยเลยว่าเวลาที่มีความสุขฝนมักจะตก
แล้วพี่เขามักจะเรียกฝนได้ภายในสี่ถึงห้าชั่วโมง
หรือถ้าวันไหนนะทำงานหนักร่างกายมีอุณหภูมิสูงร้อนแบบนี้
จากฝนตกฝนก็จะหยุดเลยยังมีอีกคุณชนะ
ถ้าวันไหนรู้สึกชิวสบายฝนจะตกทั้งวัน
ฮะถ้าพี่แกชิวนี่ฝนตกทั้งวัน
โอ้แกอย่าชิวบ่อยนะ ลำบากคนเดินทาง
ถ้าชิวบ่อยแล้วน้ำท่วมประเทศไทยแน่เลย
คุณชนะคือก่อนหน้านี้นะเคยติดต่อไปหลายหน่วยงานรวมทั้งสำนักนายกรัฐมนตรี
ให้มาพิสูจน์ด้วยนะเพราะว่าอยากจะช่วยเหลือพื้นที่ที่แห้งแรงให้มีฝนตก
เออเนี่ยจริงหรือเปล่าผู้สื่อข่าวต้องลงพื้นที่แล้ว เออ
นี่ครับผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องลงพื้นที่ไปคุยกับแก
นี่แกก็นั่งยิ้มคุยกับผู้สื่อข่าวแบบนี้เลยนะโอ้น่ารักมากเลยอะ
ก็บอกว่าเอาเอาไหนผู้สื่อข่าวก็มาแล้ว เรียกฝนให้ดูหน่อยได้ไหมล่ะ
ไหมล่ะอยากรู้ เอาไปยืนหน้าบ้านต้องไปยืนหน้าบ้าน
ไปสิ อ่าแล้วทำการเรียกฝนนี่ครับคุณผู้ชมครับเรียกไปเรียกมา
ปรากฏว่ายังไง แหมไม่รู้สิฝนไม่มาซะงั้น

เอ้าฝนธนสุนทรมั้ง เอ้ยเดี๋ยวพี่ฝนก็แวะมาหาเราอยู่นี่แหละ

ท้ายแกก็เรียกฝนมาไม่ได้แหละแต่ก็อาการก็คึ้มอยู่นะ

เป็นช่วงฝนตกหรือเปล่าช่วงนี้อากาศแปรปวน

เพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าโอ๊ยคนคนนี้ไม่ค่อยสูงสิงกับใครหรอก

ไม่มีใครรู้ด้วยว่าแกมีพลังพิเศษหรือเปล่า
แต่ที่แน่วัน เห็นแต่ดื่มสุรา

บางทีก็ด่าทอคนอื่นเอาเฮ้ยไปเรื่องอื่นแล้ว

เคยได้ข่าวว่าพี่คนนี้
เคยมีประวัติรักษาแล้วก็ทานยาติดจิตเวทมาแล้ว

ส่วนหมอปลาล่ะหมอปลาที่เขาท้าทายหมอปลาว่าไง

ไปพิสูจน์แกที่แกบอกว่าฟาร์มสาม
อยากเชิญสื่อทุกช่อง
ให้เป็นฝนได้ ขนาดวันนี้ผมสัมภาษณ์ข่าวอยู่เนี่ย ปรากฏว่าฝนตกจริงๆฮะ
มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกใจอยู่กันมาเป็นเดือนฝนไม่ตก
แต่พอพูดถึงชื่อแกปั๊บฝนดันตก หรือว่าแกจะทำได้
แต่ถ้าแกทำได้รัฐบาลทุกชุดเตรียมนะฮะ
ประเทศไทยเราจะไม่แห้งแล้งอีกต่อไปเพราะมีผู้ชายคนนี้
ที่เขาสามารถเสกอากาศให้เป็นฝนได้เนี่ย สามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ย
อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำครับแต่ถ้าทำไม่ได้ ก็ต้องไปศรีธยาฮะ
แต่เบื้องต้นถ้าให้ผมวิเคราะห์เนี่ย ผมจะไม่ดูถูกความสามารถใคร
จนฝ่าเราจะต้องไปพิสูจน์กันว่าได้หรือไม่ได้
ก็ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ จะเตรียมตัวลงไปพิสูจน์เลย
เพราะช่วงเนี้ย ฝนฟ้าก็ไม่ค่อยตก แต่วันนี้พูดถึงปั๊บตก
อากาศให้เป็นฝนได้หรือเปล่า ขนาดนั้นเลยเหรอ ตามนั้นแหละ
เดี๋ยวหมอปลาลงไปพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่
นักข่าวเราไปรอบนึงแล้วยังไม่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวหมอปลาลงเดี๋ยวรู้
โอ้โหถ้าเรียกฟ้าเรียกฝนได้นี่แหม
พวกมาเวลพวกซุปเปอร์ฮีโร่ทางฝั่งของฝรั่งนี่ตกงานกันไปแถวเลยนะ
ก็ต้องกลับมาคุยกับพี่เขาเลยนะเนี่ย
รมดาเดี๋ยวรอดูแล้วกันคุณผู้ชมว่าหมอปลาจะว่ายังไง
ดีครับเอามาเรื่องนี้กันบ้างเป็นพิธีกรรมโบราณของชาวอีสาน
พิธีของเขาเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
สาธุเพียง ที่เห็นอยู่เนี่ยครับคือพิธีการแต่งแก้เสียเคราะห์ ค่ะ
เป็นประเพณีโบราณที่อยู่เฉพาะทางภาคอีสานเขาว่าอย่างนั้นนะ
และมีการสืบทอดกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ในหลายชุมชนก็มีพิธีกรรมที่แตกต่างกันออกไปเนาะ
แต่ที่ทำขึ้นเนี่ยก็คือในช่วงเดือนหกหรือเดือนพฤษภาคมนับตามปฏิทินจันทรคติ
แบบอีสานในวันอังคารของเดือนเท่านั้น
ในบางหมู่บ้านเนี่ยจะต้องประกอบพิธีกรรมนี้กันทุกครอบครัวเลย
โดยก่อนที่จะถึงวันทำพิธีนะคุณผู้ชมเขาจะทำกระทงขึ้นมา
แล้วก็จะใส่เครื่องเคียงในพิธีอย่างเช่นกาบกล้วยนำมาตัดเป็นรูปคน
แล้วก็เอาเศษเล็บเศษผมของคนในครอบครัวเอามาใส่
ถึงขั้นว่าบางคนลูกหลานไปทำงานต่างถิ่นอยู่ไกลแค่ไหน
ก็ต้องให้ลูกหลานตัดผมตัดเล็บเอามาส่งให้ด้วยนะคุณ
ต้องขนาดนั้นเลยนะ พอจัดเตรียมของเสร็จในวันทำพิธีชาวบ้าน ใช่ค่ะ
ก็จะนำข้าวของที่เตรียมเนี่ยไปที่บ้าน บ้านของหมอทางศัยศาสตร์ให้สวดทำพิธี
พิธีนี้ทำเพื่อสะดอกเคราะห์ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป
จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีกินดี
และยังต่ออายุให้กับคนในครอบครัวอีกด้วยครับคุณชิสา
ชาวอีสานเขาก็จะมีพิธีกรรมตามความเชื่อแบบนี้

ฉันเคยทำเหมือนกันนะพิธีลักษณะแบบนี้ก็เหมือนทำให้เราสบายใจเป็นความเชื่อว่าปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี
ไปดูเรื่องราวของอุบัติเหตุจากการขับขี่มอเตอร์ไซค์กันบ้าง
คราวนี้มอเตอร์ไซค์สองคันชนกันเต็มกลางแยกเลยค่ะ
หูยคุณชนะคุณผู้ชม ชนกันกลางแยกกระเด็นคนละทิศคนละทางเลยเนี่ยค่ะ นี่

แล้วก็เจ็บกันทั้งคู่นะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นก็ย้ำเตือนกันตรงนี้ละกันใครขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะหนึ่งแหละ
ใส่หมวกกันน็อกด้วยสองถ้าถึงแยกก็ชะลอความเร็วกันหน่อยลดและป้องกันอุบัติเหตุนะคะ
เท่าที่ดูฝั่งหนึ่งยอมชะลอแล้วนะแต่อีกฝั่งดูเหมือนไม่ชะลอให้
อาจจะมาไหวอาจจะรีบแหละแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอะ
อีกหนึ่งอย่างที่เราฝากเตือนกันเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องการอย่าขับขี่เร็วเกินไป
เพราะว่าบางครั้งไปเจอกับเหตุที่อยู่ข้างหน้าแล้วเราต้องตัดสินใจแบบกระทันหัน
บางครั้งมันหลบไม่ทันจริงครับ
ล่ะคุณชิสามันน่ากลัวจริงนะ

คือเรื่องของเรื่องผู้หญิงคนนี้ที่ใส่ชุดสีแดงเนี่ยแกเปิดประตูไว้นะแล้วแกก็จอดอยู่ข้างทาง

แล้วยังไงต่อรถมอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้

ผู้หญิงนี่กลิ้งไปกลางถนนเลยค่ะ

อย่างแรกเลยไม่มีรถยนต์ตามหลังมาไม่งั้นเหยียบซ้ำไปเนี่ย

มันก็จะปลอดภัยถูกไหม จะลดความรุนแรงลงได้
เราก็ไม่ไปฟันทงตรงนั้นเพราะเท่าที่เห็นมันเห็นอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นเอง
ค่ะแต่มันมีบ่อยนะเหตุการณ์ลักษณะว่าคนที่จอดรถข้างทางแล้วเปิดประตู
หรือไม่ก็เลี่ยงอย่าไปเปิดเอาของฝั่งที่เป็นชิดกับรถนะ
กว่านะคะรวมถึงเวลาเราลงจากรถด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เอามาดูกันเตือนเป็นอุทาหรณ์
คลิปนี้จากเฟซบุ๊คตะกรวดขับรถนะคะครับพักกันค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บหนึ่งนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ได้คู่กัดสะบัดข่าว
มาในเบรกนี้นะครับร่วมกันสร้างจิตสำนึกเจอกับทางม้าลาย
ยังไงก็ควรจะต้องเบรกนะชะลอหน่อยชะลอหน่อยแต่คันนี้เบรกแล้ว
แต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุครับ อ้าว รถกระบะคันนี้

ก็จะให้คนเขาเดินข้ามอย่างปลอดภัย เนี่ยฮะ

ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังจะข้ามทางมาลาย

จะรู้สึกยังไงนะ ใช่ไหม

แต่ว่าก็คงต้องว่ากันไปตามสถานการณ์แล้วกัน
ดูผู้หญิงคนเสื้อแดงเขายังงงอยู่เลยอะค่ะ
คุณผู้ชมครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาและ
ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
ลากันไปด้วยเหล่าบรรดาบริวารของไซอิ๋ว

เออเดี๋ยวรอดูว่าน่ารักขนาดไหนค่ะ

เราหมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อ
สวัสดีค่ะ